ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์

ความรักคนโสดที่มองใครอยู่ช่วงนี้อย่าเพิ่งทุ่มเทให้หมดใจ
มีโอกาสพลัดพลากไม่ยั่งยืนสูญเสียความสัมพันธ์
คนมีคู่จะห่างกันทั้งระยะทางและเวลาเตรียมใจรับการพลัดพลากไว้บ้าง
สุขภาพมีเกณฑ์เจ็บตัวจากการใช้หรือโดยสารยานพาหนะให้ระวังเป็นพิเศษ
อย่าโหมทำงานมากเกินกำลังจะเจ็บไข้ได้ป่วยโดยง่าย
การเงินเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหาการเงินขัดข้อง
เข้มงวดกับรายจ่ายของตัวเองให้มากขึ้น
การงานกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเงินมีโอกาสดี
จะได้เก็บรวบรวมทุนรอนได้สำหรับจับจ่ายในปีต่อไป
บริวารอายุน้อยจะช่วยเหลืออย่างดี แต่ระวังแตกร้าวกับหุ้นส่วนไว้บ้าง ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็ม